ส่วนเรื่องราวในโลกโซเชียลก็มีการพูดถึงการเข้ามาใหม่ของพลตำรวจเอกสมยศกันพอสมควรเหมือนกันครับ
แต่ว่าเรื่องราวที่เกิดขึ้นในช่วงระหว่างการเลือกตั้งก็คือ
มีใบปลิวปริศนานะครับ
แจกบริเวณด้านหน้าครูหาเลือกตั้ง
เนื้อหาที่มีการโจมตีผู้สมัครท่านหนึ่งเกี่ยวกับการหาเสียง
แล้วก็มีการส่งทีมงานเข้าไปแก้ไขกฎระเบียบและข้อบังคับของการเลือกตั้ง
รวมทั้งมีการทำหน้าที่ของคณะกรรมการกลางที่ค่อนข้างจะไม่เป็นธรรมจากเอกสารเนื้อหานี้นะครับ
ซึ่งก็ไม่รู้ว่าใครเป็นคนทำเอกสารชิ้นนี้มาครับ
ส่วนกระแสการเลือกตั้งของนายกสมาคมกีฬาฟุตบอลแห่งประเทศไทยนะครับ
ภายหลังจากการนับคะแนนเสร็จสิ้นแฮชแท็กที่มีผู้ทวิตเสิร์ชหามากที่สุดนะครับ
แต่ว่าอันดับที่สองคุณผู้ชมครับก็นี่เลย
สมยศพุ่มพันธ์ม่วงเป็นแฮชแท็กนี้ที่ได้รับการ
ส่วนอันดับสามผมไม่แน่ใจคังเวย

คังเวยเขาก็บอกว่าเป็นตัวละครลับไม่ใช่เหรอ
เรื่องของคุณปลื้มคุณทัพทิม

ครับเรื่องราวของการแสดงความยินดีก็ยังมีนะครับ
คนในวงการฟุตบอลก็มีคุณเสกสิทธิ์วัยนิยมพงศ

ซึ่งก่อนหน้านี้ลาออกจากตำแหน่งประธานบริษัท

ระบุว่ายินดีกับนายกสมาคมฟุตบอลคนใหม่
แล้วก็หวังว่าปัญหาต่างจะได้รับการแก้ไขโดยเร็ว
แล้วก็พัฒนาวงการตามนโยบายที่ประกาศไว้
ส่วนความเห็นจากแฟนฟุตบอลไทยรายหนึ่งนะครับ
ก็โพสต์ทวิตเตอร์หลังทราบผลการนับคะแนนว่า

ขออย่าวาดเพียงภาพฝันให้ลุ่มหลงนะครับ
ขอตั้งใจพัฒนาให้มั่นคงรณรงค์สุจริตเพื่อบอลไทยนะครับ

ว่าที่นายกสมาคมฟุตบอลแห่งประเทศไทยคนใหม่ครับ
เห็นส่วนใหญ่ก็มีการชื่นชมนโยบายของพลตำรวจเอกสมยศ
ที่ให้สัมภาษณ์หลังจากได้รับชัยชนะ
จากการเลือกตั้งว่าจะจัดการกับตัวผีนะครับ
ซึ่งถือเป็นอีกหนึ่งด้านมืดของวงการฟุตบอลไทย
รวมทั้งการยืนยันอีกครั้งเลยครับว่า
จะให้ซิโก้เกียรติศักดิเสนาเมือง
ทำหน้าที่เป็นหัวหน้าผู้ฝึกสอนทีมชาติไทยต่อไปอย่างแน่นอนครับ